สวัสดีปีใหม่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันยี่สิบ นะครับ
ก็เป็นปีที่ดีของทุกคนในวันแรกแบบนี้นะครับติดตามข่าวสารกีฬากันหน่อย
เพราะว่าในวงการกีฬาครับก็มีฉายาคนกีฬาในรอบปีที่ผ่านมามาฝากกันนะครับ
โดยสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยก็ตั้งเอาไว้แบบหยิกแกมหยอกครับ
ฉายาแรกก็ต้องคนนี้แหละครับร้อนแรงจริงครับ
ธีรทรบุญมาทันครับฉายาบุญมาทันพังงาเจลีกครับ
ปี สองพันสิบแปด เนี่ยอุ้มธีรทรล้มเหลวในการไปเล่นที่ญี่ปุ่นนะครับ
เพราะว่าวิสเซอร์โกเบอาจจะไม่ได้ให้โอกาสเขามากก็แบกความผิดหวังกลับมาที่เมืองทอง
แต่ว่าอันเก้ปอสเตโคกลูครับกุญซือของโยโกมาเอฟมารินอสประทับใจฝีเท้าเลยขอยืมตัวไปใช้งานอีกหนึ่งปี
อุ้มตอบแทนเลยครับโดยการโชว์ฟอร์มทั้งยิงทั้งจ่าย
นำโยโกมาเอฟมารินอสคว้าแชมป์เจลีกก่อนจะย้ายไปร่วมทีมแบบถาวรอีกครั้งด้วยสัญญาสามปีครับ
แต่สุดท้ายพลาดหมดเลยครับทุกรายการนะครับก็จบระดูการด้วย
มือเปล่าซึ่งไม่ค่อยได้เห็นนะครับเท่าไหร่นักในการบริหารงานบุรีรัมยูไนเต็ดในยุคของคุณเนวินนะครับ
อีกหนึ่งคนพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงครับได้รับฉายาบริหารล้ำหน้าผลงานล้าหลังครับ
การทำงานของบิ๊กออสก็ได้รับเสียงชื่นชมนะครับในเรื่องของการจัดการภายในสมาคม
แต่ผลงานเรื่องของการแข่งขันทีมฟุตบอลทีมชาติไทยถือว่าล้มเหลวเกือบทุกชุดนะครับ
ตั้งแต่ต้นปีที่ทีมไทยชุดใหญ่แพ้กับอินเดียไปหนึ่งต่อสี่ในนัดแรกของเอเชียนคัพ
แล้วก็ล่าสุดนะครับซีเกมที่เพิ่งจะจบไปสมาคมกีฬาฟุตบอลตั้งเป้าบอกว่าประกาศคว้าสองเหรียญทองทั้งบอลชายบอลหญิงสุดท้ายทีมชายตกรอบแรกส่วนทีมหญิงเนี่ยได้แค่เหรียญเงินนะครับ
อีกหนึ่งคนที่โดนกระแสเหมือนกันครับอากิระนิชิโนะฉายาซามูไรพลาสติกครับสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นสร้างความฮือฮาด้วยการเปิดตัวนิชิโนะนะครับ
ซึ่งเป็นกุญสือทีมชาติญี่ปุ่นในชุดบอลโลกที่รัสเซียที่ผ่านมาแล้วก็ประสบความสำเร็จกับกัมบะโอซาก้า
แต่ว่าผลงานนะครับในช่วงแรกที่คุมทีมไทยก็ถือว่าดีเลยนะครับบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยสวยหรูครับเก็บเจ็ดคะแนนจากสามเกมแรก
แต่ว่า สอง เกมหลังนะครับก่อนจะปิดในช่วงสิ้นปีไปเนี่ยผลงานเป๋ครับบุกไปแพ้มาเลเซียนะครับหนึ่งต่อ สอง แล้วก็เสมอกับเวียดนาม ศูนย์ ต่อ
นักวิ่งหนุ่มลูกครึ่งไทยอเมริกันในวัย ยี่สิบสอง ก็คว้า สอง เหรียญทอง วิ่ง ห้าพัน เมตร แล้วก็ หมื่น เมตรครับจากซีเกมที่ฟิลิปปินส์นะครับ
แต่ว่าหลังจากที่คว้าเหรียญทอง หนึ่งหมื่น เมตร เจ้าตัวต้องรีบกลับไปที่สหรัฐอเมริกาเพื่อ ไปให้ทันสอบนะครับที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับ
ก็ไม่ทันได้อยู่รับเหรียญรางวัลครับ
ก็เป็นการทำงานหนักของเธอนะครับซึ่งดำรงตำแหน่งในวงการกีฬาทั้งนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันกรรมการบริหารคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
ยังไม่รวมนะครับประธานหน่วยงานองค์กรและคณะทำงานต่างๆย่อยๆอีกนะครับอีกหลายองค์กรด้วยกันก็เรียกว่าทำงานเกือบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีเวลาพักเปรียบเสมือนร้านสะดวกซื้อนะครับที่ไม่มีวันหยุดหรือว่าเวลาปิดทำการนะครับผมเคยนั่งรถไปกับเธอนะครับเธอพิมพ์งานตลอดเวลาเลยนะครับพกคีย์บอร์ดส่วนตัวไปด้วยครับ ส่วนพลเอกเดชาเหมกระศรีครับได้รับ
มาดามแป้งก็ถือว่าบริหารการท่าเรือขึ้นมานะครับคือ สองสาม ปีหลังในผลงานเป็นทีมหัวตาราง
แล้วก็จบอันดับสามของไทยลีกแต่บาดามแป้งเนี่ยนำเกียรติยศนะครับ
กลับมาสู่สโมสรอีกครั้งหนึ่งนะครับคว้าแชมป์เอฟเอครับ
หลังจากชนะราชบุรี หนึ่งศูนย์ ทำให้ได้สิทธิ์ไปเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกในรอบคัดเลือกนะครับ
เธอบอกว่าเธอก็ทำเต็มที่เพื่อแฟนท่าเรือ
ท่าเรือก็บอกว่าเธอเนี่ยเปรียบเสมือนสตรีเหล็กของแฟนบอลครับ
ไปดูเรื่องของกีฬายกน้ำหนักกันบ้างนะครับ
พลตรีอินทรัศนยอดบังเตยแล้วก็ คุณบุษบายอดบังเตยนะครับ
ได้รับฉายาตายายพลังหมดนะครับหลังจากที่สมาคมกีฬายกน้ำหนักแห่งประเทศไทยเนี่ย
ถูกสาพันธ์ยกน้ำหนักอนาชาติลงโทษนะครับห้ามส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันในทุกรายการ
หลังจากที่มีการถูกตรวจพบสารกระตุ้นนะครับทำให้การแข่งขันยกคำหนักชิงชนะเลิศนะครับ
ในระดับโลกนะครับที่ไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
แล้วก็มหากรรมกีฬาส่งท้ายปีซีเกมเนี่ยไม่มีจอมพลังทีมชาติไทยลงแข่งแม้แต่คนเดียวครับ
เรื่องของหมัดมวยครับคุณสมชายภูลสวัสดิ์นะครับ
ประธานเทคนิคของสมาคมกีฬามวยก็รับฉายานนักมวยฆ่าใครอย่าแตะนะครับ
เพราะว่าเดินทางไปให้กำลังใจนักชกเสื้อกล้ามไทย
ทั้งต่างแดนก็ไปทุกที่ไปหมดนะครับ
ส่วนเรื่องนอกเวทีเนี่ยยังช่วยเหลือด้วยนะครับ
ให้ความสำคัญในการดูแลครอบครัวของนักมวยทุกคน
เพื่อให้นักชกนั้นมีสมาธิกับเป้าหมายคว้าเหรียญรางวัลในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่นให้ได้ครับ
นักมวยตัวหลักที่เป็นจอมเก่าเกมของทีมมวยสากลก็รับฉายาใหม่เหมือนกันนะครับ
ชัดชัยเดชาบุตรดีครับรับฉายากำปั้นห้าแถวนะครับ
ก่อนอันนี้เจ้าสดเนี่ยก็เป็นนักชกเบอร์ต้นนะครับของไทยเรา
แต่เวลาชกรายการหลักเนี่ยจะพลาดเหรียญนะครับ
หลายรายการด้วยกันเพราะว่ามีแผลแตกบ้างทำให้ชกได้ไม่เต็มที่นะครับ
แม้จะเปลี่ยนชื่อมาแล้วแต่ก็ยังไม่สุดแต่ก่อนชื่อชัดชัยนะครับ
มีการเติมชื่อก็แล้วมีการเพิ่มชื่อนะขนาดนี้ก็แล้ว
ตัดสินใจเลยครับไปสักนะครับสักน้ำมันยันห้าแถวกับอาจารย์หนูกันภัยแล้วล่าสุดนะครับ
รายการหลักคือได้เหรียญทองแดงกีฬามวยทหารโลกแล้วก็ต่อได้เหรียญทองสี่เกมนะครับ
ไปดูคู่นี้กันบ้างครับเป็นคู่รักในวงการกีฬาคู่ใหม่ครับ
รัชนกอินทนนท์กับนพิษต่อตั้งพาณิชย์นะครับ
ฉายาคู่กั๊กเหรียญทองครับ
น้องเมย์เนี่ยนะครับกับน้องอัสเนี่ยก็ดูแล้วเริ่มจะสารสัมพันธ์กันในช่วงต้นปีนะครับ
หลังจากจบรอบชิงเนี่ยน้องเมย์ได้รองแชมป์

ส่วนซีเกมในครั้งนี้ครับทั้งคู่ก็รับใช้ทีมชาติในกีฬาของตัวเองนะครับ
แล้วก็คว้าเหรียญทองมาได้นะน้องอัดดาวเหรียญทองยิงปืน
แล้วก็น้องเมย์ช่วยคว้าเหรียญทองในประเภททีมหญิงนะครับ
แต่เมื่อถูกถามถึงความสัมพันธ์ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ตอบแบบชัดนะครับว่าคบกันหรือไม่
ว่าจะมีโมเมนต์หวานแทนคำตอบให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยในโลกโซเชียลก็ตามครับ